ใครที่เตรียมพร้อมรอฉลองสงกรานต์อยู่ปีนี้ไม่ผิดหวัง
เพราะว่าถนนเข้าสารเตรียมจัดงานยิ่งใหญ่
ในรอบ สาม ปีในธีมลายดอก
พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับ

ว่าปีนี้เข้าสารจัดงานสงกรานแน่นอนวิถีไทยร่วมใจ
สวมเสื้อลายดอกสามวันเลยครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน
ก็เป็นการกลับมาจัดงานรื่มเริงฉลองสงกราน
ก็เตรียมพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ
โดยสมาคมผู้ประกอบการค้าถนนเข้าสารประเมินว่า
เทศกาลสงกรานที่เข้าสารปีนี้ครับจะมี
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติไปเล่นน้ำสงกรานต์เฉลี่ยนะครับ
วันละประมาณ สามหมื่นถึงห้าหมื่น คน
และจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ
เช่นเดียวกันกับทางด้านของศูนย์พยากร
เศรษฐกิจและธุรกิจของหอการค้าไทย
ก็มีการไปสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชน
คาดว่าจะใช้จ่ายในช่วงของสงกรานปีนี้
โอ้โห บอ กว่าจะไม่ ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ห้าพันล้าน บาทครับ สำหรับภาคเหนือ ต้องเช็คในเรื่องของฝุ่น ควันซึ่ง
แต่ละคนก็เตรียมพร้อมในการใช้จ่ายเอาไว้
คนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน บาททีเดียว
แต่ว่ามีคำแนะนำมาจากทางด้านของ
บริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอทด้วยครับ
ในการเดินทางทางอากาศกับเครื่องบินช่วงสงกรานนี้คือ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน
ทั้งที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิดอนเมืองเชียงใหม่
แม่ฟ้าหลวงเชียงบรายภูเก็ตแล้วก็หาดใหญ่ครับ
เนื่องจากว่าจะมีเที่ยวบินประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย เที่ยว
เพิ่มขึ้นประมาณสัก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน
และผู้โดยสารจะมากถึง สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่น คน
เพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน
คนเยอะแบบนี้ก็ขอให้ประชาชนซึ่งจะเดินทางช่วงสงกราน
เผื่อเวลาล่วงหน้า สองถึงสาม ชั่วโมงป้องกันปัญหาการตกเครื่องครับ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสงการปีนี้หลายพื้นที่จัดงานยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ